คุณผู้ชมครับแม้ว่าในขณะนี้พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
จะผ่านพ้นไปตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่ายังมีประชาชนอยู่ที่บริเวณพื้นที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงอยู่เป็นจำนวนมาก
ส่วนหนึ่งถ้ามาจากต่างจังหวัดก็ตั้งใจว่าจะอยู่ให้นานที่สุดคุณเข็มมาสอน
อย่างน้อยก็อยู่จนถึงเช้าวันจันทร์หน้าวันออกทุกข์นะครับ
หรือว่าเฝ้ารอที่จะชื่นชมความสง่างามของริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่จะมีในวันพรุ่งนี้นะครับ
แล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ตั้งใจว่าจะอยู่เพื่อจะรอการเปิดให้เข้าชมพื้นที่ของพระเมลุมาตร
ก็จะเริ่มเปิดสองพฤศจิกายนนะครับ
แต่ท่านที่เดินทางไปแล้วก็ไปบริเวณพื้นที่ท้องสนามหลวงในขณะนี้
เพื่อไปชมพระเมลุมาตรแม้ว่าจะดูได้ระยะไกลเนี่ยก็มีหลายท่านที่ไปในช่วงเวลานี้
ค่ะ เพราะว่าไม่สามารถใช้กล้องที่เป็นเลนซูมหรือว่าเหมือนกล้องนักถ่ายภาพมืออาชีพได้

ถูกต้องครับแล้วก็ยังไม่สามารถไปใกล้ได้มากนะฮะ

อย่างไรก็ตามหลายคนก็เดินทางไปนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าผู้ที่เดินทางไปแล้วก็ได้พบเห็นนั้นรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับ
ติดตามจากรายงานสดของคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากที่หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ค่ะบรรยากาศยามค่ำคืนโดยรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ
ก็คึกคักไปด้วยประชาชนที่เดินทางมาบันทึกภาพพระเมรุมาตรไว้เป็นที่ละลึกค่ะ
ซึ่งทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ชื่นชอบแล้วก็มีความพระเมรุมาตรมีความสง่างาม
และจะขอเก็บภาพเหล่านี้ไว้ในความทรงจำค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้ปิดไม่ให้ประชาชนเข้าไปชมพระเมรุมาตรบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงด้านทิศเหนือฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ
หลังจากเปิดให้ชมถึงช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะเพื่อทำความสะอาดและตรวจความเรียบร้อยค่ะ
ขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ซึ่งไม่มีโอกาสได้เข้ามาในพื้นที่รอบงานพระราชพิธีก็ใช้โอกาสนี้ค่ะเดินทางมาชมและเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก
แม้จะเป็นการชมแค่ระยะไกลแต่ทุกคนก็ปรับปลื้มดีใจที่มีโอกาสได้มาเห็นพระเมลุมาตรค่ะ
เต็มตื้นนะคะสวยมากทำได้สมพระเกียรติมากค่ะ
ใช่เป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นที่รักของประชาชนชาวไทย
หลวง แล้วหนูไงหนูจะทำดีเพื่อพ่อไหมคะ?
ทำดีเพื่อพัง
เช่นเดียวกับนายโชคและนางศาสินพันธ์โสรัตกุลค่ะ
ประชาชนที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่
ก็เล่าว่าทุกครั้งที่มองเห็นพระเมรุมาตร
ก็จะรำลึกถึงในหลวงราชการที่เก้า
พระมหากษัตริย์ที่ทรงรักและห่วงใยประสบกรณิกรทุกคน
โดยไม่เลือกปฏิบัติและไม่รู้สึกเสียใจค่ะ
ที่ไม่ได้ร่วมชมขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
เพราะทุกคนต่างมีความจงรักภักดีต่อพระองค์ค่ะ
ก็ สง่าสมกับ

พระเกียรติยศของท่านพระองค์เดียวในโลกนะ
ขณะที่พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดค่ะ
รักษาการอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้กล่าวว่า
กรอพระราชพิธีค่ะขอบคุณน้ำใจคนไทยทุกคน
ที่ปฏิบัติตามหน้าที่ทำให้การเข้าร่วมรับชมริ้วขบวน
พระบรมราชอิสริยยศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสม
พระเกียรติค่ะอีกทั้งยังขอบคุณร้านค้าสองฝั่งถนน
ที่เป็นเส้นทางเข้ามายังพื้นที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ได้นำโทรทัศน์และวิทยุมาวางหน้าร้านของตัวเอง
เพื่อให้ประชาชนบางส่วนที่ไม่สามารถเข้ารับชมริ้วขบวน
พระบรมราชอิสริยยศในพื้นที่จริงได้ร่วมชมไปพร้อมกันค่ะ
ทั้งนี้ค่ะถือว่าภาพรวมการทำหน้าที่ทั้งหมดก็ผ่านไป
ความเรียบร้อยนะคะซึ่งการปฏิบัติหน้าที่ของกรอ.
พระราชพิธีก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อเนื่องไปจนกว่าจะมี
การคืนพื้นที่ให้กับเจ้าภาพหลักและการควบคุมพื้นที่ในระหว่างวันที่
ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ยังคงมีจุดคัดกรองให้บริการค่ะ
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางเข้ามาร่วมรับชมริ้วขบวน
พระบรมราชอิสริยยศนะคะและเข้ามายังในพื้นที่โดยได้มีการลดระดับ
เหลือเพียงสี่จุดคือด้านหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์
ด้านหลังศาลหลักเมืองท่าเรือเทเวศและวงเวียนรอดอค่ะ
ค่ะและหลังจากที่ได้มีการเปิดถนนบริเวณโดยรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ
ก็มีประชาชนเดินทางมาชมพระเมรุมาตรค่ะซึ่งทำให้การจราจรบางช่วงติดขัดนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขอความ
ร่วมมือประชาชนค่ะว่าหากจะเข้ามาบันทึกภาพพระเมรุมาตรนะคะอย่านำรถยนต์ส่วนตัวมาจอดริมถนนนะคะเพราะจะทำให้การจราจรโดยรอบถนนโดยเฉพาะบริเวณที่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ติดขัดค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากบริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ